เขาเอารูปปั้นเทพที่เป็นเทพผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย อืม
ของจากเมืองไทยมาเนี่ย ตั้งแต่เอามาไว้ที่บ้านเนี่ย
รู้สึกว่า ไม่ไม่ปกติเลยเอาลองทำน้ำมนต์ให้เขาดู อืม
เป็นน้ำมนต์ธรณีสารนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยเอาน้ำมนต์กลับไป
ครับ ตกคืนนั้นเขาฝันว่ามีผู้หญิงเนี่ยมาเนี่ย

ผนังหลังหัวเตียง
ปรากฏว่าเขาไปเคาะดูมันเป็น partition ไม้ครับ มันกลวงข้างใน มันกลวงๆเหรอ
เขาก็เลยเอาตัวซากุไรเนี่ยไปแงะดู อืม พอไปแงะดูเสร็จปั๊บ
เขาเจอพระอบ อุ้ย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

ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
และตลอดทั้งเดือนนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่า
ในการเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญนั้นเป็นธีมผีข้ามประเทศครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเราจะมาพร้อมกับเรื่องราวของเมดเล่ผีต่างประเทศที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับเรา
ทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่มานั่งอยู่ข้างๆผมครับพร้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังกันครับ
ในทีมผีข้ามประเทศครับยินดีต้อนรับนายช่างชิดครับสวัสดีคร บ สวัสดีคั รับ
เราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

มาเยี่ยมเยี่ยมในสถานีผีดุของเรา

แน่นอนครับว่าธีมตลอดทั้งเดือนนี้ของสถานีผีดุ
มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องผีที่ไปเจอจากประเทศเพื่อนบ้าน

เขาไปเจอมาแล้วก็เล่าสู่กันฟัง
มาพร้อมกับเรื่องหลอนสามประเทศ

มากันที่เรื่องแรกก่อนเป็นยังไงฮะเรื่องนี้
เรื่องแรกนี่ก็คือเป็นพี่ที่รู้จักกันนะครับ
ก็คือต้องเท้าความนิดนึงว่าคือ
ผมเองเนี่ยจริงๆเป็นวิศวกรโยธา อืม
แต่ว่ามีความชื่นชอบเรื่องคาถาอาคมนะครับ
มีโอกาสได้เจอพี่คนหนึ่งที่ได้เรียนคู่กันนะครับ
แต่ว่าพี่เขาเนี่ยทำเป็นอาชีพเลย

ก็เคยคุยกับเขาว่าพี่เนี่ย
เคยไปต่างประเทศเนี่ยเคยเจออะไรแปลกๆไหม

ถ้าเจอแบบผีแบบโบ๊ะบ๊ะเต็มอัลบั้มอย่างนี้ไม่ไม่

เจอเป็นลักษณะที่เป็นเรื่องหลอนซะมากกว่า อืม

โดยเขาไป ทำธุรกิจกับ partner นะครับ
ก่อนที่ไปเนี่ย partner คนสิงคโปร์เนี่ยบอกว่าร้านเขาเนี่ย
ช่วงนี้คนไม่ค่อยเข้าเลย อืม คือยอดตก ยอดตกจากเดิมใช่ ยอดตก
เขาก็ไปพอไปเสร็จปั๊บเนี่ยร้านแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ
เป็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้าร้านนะครับ
ช่วงกลาง แล้วก็ช่วงหลัง ซึ่งช่วงกลางช่วงหลังนี่คือห้องครัว
เป็นห้องครัวห้องน้ำแล้วก็มีห้องนวดเล็กอยู่
พอพี่เขาไปถึงร้านนะครับก็โอเคคุยกันปกติ
เขาเรียกว่าอะไรเอาของไปวางนู่นนี่นั่นก็จะเข้าห้องน้ำ
ปรากฏว่าพอเดินเข้าห้องน้ำผ่านทางห้องที่เป็นห้องตรงกลาง
เป็นห้องนวดนะครับ นวดแผนไทยไปถึงห้องครัว
แล้วก็จะเป็นห้องน้ำไง สายตาข้างซ้ายเขาเนี่ยไปสะดุดกับอะไรอย่างหนึ่ง
เหมือนกับมีอะไรแวบเข้ามา เขาก็เลยหันไปดู
ปรากฏว่ามีรูปภาพอะครับ ภาพขนาดใหญ่ตั้งอยู่บน ที่วางรองเท้า
รูปภาพ เป็นรูปภาพผู้หญิงไทย
เขาก็มองดูว่าเอ๊ะเป็นรูปภาพอะไร พอไปนั่งดูดี เฮ้ย
เขาตกใจเลยอุทานเลยเฮ้ย นี่แม่นาค
เขาบอกใช่ครับเขาก็ถามเจ้าของร้านเลยว่า
เฮ้ยใครให้ยูเอารูปแม่นาคมาตั้งไว้ตรงเนี้ย
แล้วมันเป็นที่วางรองเท้า ใช่ครับเป็นที่วางรองเท้าคือเป็น
อยู่โซนด้านหลังครับอยู่หน้าห้องน้ำเป็นที่วางรองเท้า
เจ้าของร้านเขาบอกว่ามีคนไทยแนะนำให้เขามาตั้งตรงนี้
อ้าว พี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันตั้งตรงนี้ได้ยังไง
เนี่ยเป็นรูปย่านาคนะเป็นดวงวิญญาณที่คนไทยเขานับถือกันพอสมควร อืม
คุณย้ายไปหน้าร้านดีกว่าไปไว้หน้าร้านดีกว่า
เขาก็เจ้าของร้านก็บอกเอายายไปไว้ตรงไหน

ที่มันดูเป็นที่มันไม่เหมาะสมฮะ
เขาก็ย้ายไปทางเจ้าของร้านก็ย้ายไป
พอย้ายไปเสร็จปั๊บช่วงช่วงตรงนั้นเนี่ยสถานการณ์เขาก็ยังไม่ดีขึ้นนะฮะ

ปรากฏว่ามันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เขาเห็นตรงรูปย่านาคที่วางไว้อยู่หน้าร้าน

ปรากฏเงาดำขึ้นมาเป็นเงาผู้หญิงเงาดำ
ไทยได้ไหม เขาก็บอกว่า ได้แต่ก่อนจะเอากลับคุณต้องขอเข้ามาก่อนเออนู่นนี่นั่นก่อนว่า
เนี่ยแสดงว่ารูปภาพใบนี้ต้องต้องไม่ใช่แค่รูปเฉยแล้วแหละต้องมีอะไร
ก็ขอขมากัน

เดี๋ยวถ้าผมได้ถึงคิวกลับไทยแล้วผมจะพาย่ากลับไทย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยไม่เอาแล้วกลัวมาก
ก็เอารูปภาพย่านาคเนี่ยไปฝากไว้ที่วัดวัดแห่งหนึ่งนะฮะ

แล้วหลังจากที่จุดทูปบอกกล่าวย่านาคเพราะคนเข้า

น่าจะเป็นตั้งแต่ที่ไปเอารูปมาตั้งไว้ครับ
ก็พอจนพี่ผมกลับประเทศไทยก็แจ้งเจ้าของร้านว่า

ก็ไปเอารูปกลับมาพอรูปกลับมาเสร็จพี่เขาก็เชิญ

ก็กลับมาถึงประเทศไทยพี่เขาก็ให้คนที่รู้จักกันเนี่ย

มีป้าคนหนึ่งที่เขาขายพวกดอกไม้พวงมาลัยฮะอยู่นะ
พี่เขาก็ไปถามว่าป้าครับผมมีรูปย่านาคเนี่ย

ตอนแรกป้าเขาเห็นป้าเขาทำหน้าไม่พอใจ อืม

บอกว่าทำไมถึงทำอย่างนี้นู่นนี่นั่นเขาตำหนิฮะตำหนิ
พี่ยกบอกป้าใจเย็นฟังผมก่อน
เรื่องราวมันเป็นเขาก็ไล่ไปหนึ่ง สอง สาม
สี่ครั้งมันเป็นอย่างนี้ไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เสร็จปั๊บ

อ้าวหนูลองไปดูด้านหลังรูปปั้นย่านาคดิ

เห็นพวกล็อกเก็ตมีเหรียญรูปถ่ายเล็กนะครับ

พี่เขาบอก ทำไว้ให้บูชาเหรอครับ

ที่ไปทำมาไม่ได้ขออนุญาตต้องเอามาคืนหมดฮะที่ทำมาจะนับถือไม่นับถือแต่แต่ไปทำมาจากที่อื่นเนี่ย

ป้าเขาบอกว่าหนูลองไปดูในห้องข้างหลังดิ
พอพี่เขาเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นรูปปั้นรูปถ่ายของย่านาค
ทั้งขนาดมีค้ากันทุกขนาดนะครับ
เท่าคนจริงๆหรืออะไรเนี่ย
เขาบอกเนี่ยดูไว้คนไปทำไว้บูชา

แม้กระทั่งมีภาพภาพหนึ่งที่
ซึ่งเป็นภาพจากนิตยสารนะครับ ครับ

พอมาใส่กรอบบูชาเสร็จปั๊บเขาเล่าให้ฟังว่า

บอกเอาที่แต่งชุดไทยไง

นี่นี่เป็นเรื่องเรื่องแปลกเรื่องแรก
พี่ก็พี่เขาเล่าให้ฟัง
ส่วนเรื่องที่สองก็ยังเกิดที่สิงคโปร์ ครับ
ก็เป็นคนรู้จักของพี่เขาคนหนึ่ง

เขาเอารูปปั้นเทพที่เป็นเทพผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย

รู้สึกว่าไม่ปกติเลย
บางวันจะมีเสียงคนเดิน
บางทีคนในครอบครัวก็จะเห็นเป็นผู้หญิงเดิน

เขาก็คงจะรู้ว่าพี่ผมก็ทำอย่างนี้
พี่ผมก็ตอนนั้นก็ไม่ค่อยว่าง
แล้วก็ไม่รู้จะช่วยยังไง

เจ้าของบ้านเนี่ยเอาน้ำมนต์กลับไป ครับ

ก็ไปวางไว้ใกล้รูปปั้น
รูปปั้นเทพผู้หญิงที่เอามาจากประเทศไทย

หมายถึงขวดน้ำมนต์นะเอาออกไป
ในฝันนะผู้หญิงคนนั้นบอกเอาขวดน้ำมนต์นี้ออกไป
เขาก็สะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นเขาก็ รีบโทรมาหา อ่า ครับ
พี่ผมก็ให้ให้เอามาดู ปรากฏว่าเอามาดูเสร็จปั๊บก็เป็นรูปเทพ องค์หนึ่ง อืม
แต่คิดว่ามวลสารน่าจะไม่ใช่แบบ บริสุทธิ์ผุดผ่องน่าจะมีอะไรดัก

พี่เขาก็เลยทำพิธีลดน้ำมนต์อะไรให้
เรื่องนี้ก็ มารายหายไป
เขาก็เอารูปปั้นออกจากบ้าน
อันนี้เป็นเรื่องที่พี่คนแรกเล่าให้ผมฟัง
แล้วเขาเขารู้ไหมครับว่าตกลงแล้วที่อะไรที่อยู่ในรูปปั้นอะ
น่าจะเป็นลักษณะเป็นพวกผงกระดูกผี
รูปปั้นนี้บอกได้ไหมเป็นรูปปั้นของอะไรอะเทพอะไรอะ
ไม่บอกดีกว่าเอาเป็นว่าเป็นเทพผู้หญิงองค์หนึ่งก็แล้วกัน
เป็นเทพผู้หญิงแต่ใช้กระดูกผีตายโหง
ใช่ใช่คือคนทำต้องการความเข้มขังความเฮี้ยน
นึกออกไหมฮะใช้ความเฮียนความเข้มขัง
จึงเอาตัวมวลสารตัวนี้ไปเป็นตัวเพิ่ม

ก็ถ้าเป็นรูปเทพจริงก็ไม่ควรจะไปใส่อะไรที่อย่างนั้น

แต่ว่าในเรื่องของศัยศาสตร์บางทีมันก็ มองเป้าที่ target คือความขลังความเข้มขลัง
พวกอย่างนี้เขาก็ไม่ได้มาคิดนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของพี่คนคนแรกที่ สนิทกันของผมอืม
ต่อมาเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเพื่อนกัลยาณมิตรคนหนึ่งนะครับ

คุณเปิ้ลเนี่ยเป็นนักธุรกิจผู้หญิงนะฮะ
ส่งออก เขาเรียกว่า ของให้กับต่างประเทศ

เดินทางไปต่างประเทศบ่อยทั่วโลกเลย
วันนั้นได้มีโอกาสคุยกันก็ถามคุณเปิ้ลว่า

เขาบอกเขาจะเคยเจอที่เยอรมันที่อะไรโอ้โหไปประเทศ
รอบโลกเลย around the world เลยผมบอกว่า
แล้วใกล้บ้านเคยเจอบ้างไหม
เขาบอกว่าที่เขาเคยเจอนะ มีอยู่สองประเทศ
คือประเทศที่หนึ่ง คือประเทศลาว
เหตุคือเขาไปคุยธุรกิจไปดิวธุรกิจ
แล้วก็ได้ไปพักโรงแรมซึ่งเป็นโรงแรม ไพรเวท ของลาว
ซึ่งตัวโรงแรมเนี่ยเป็นน่าจะเป็นพระราชวังหรือบ้านเก่าของคณะบดีของเรา
พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็มารีโนเวทเป็นโรงแรม
นะครับเหตุการณ์นี้ประมาณสักสิบกว่าปีก่อนนะครับ
โอเคเลยห้องดูหรูหราอะไรเป็นคลาสสิกก็ไปนอน ปรากฏว่า เขา
กำลังจะหลับเขาได้ยินเสียงมาข้างๆหู อืม อะไรประมาณเนี้ยเขาก็ อะไรวะ แล้วก็มีเสียงบอกว่า อ่าช่วยช่วยหน่อยเจ้า อ่า อ่า
ไม่ได้ว่าค่อยนะก็ไม่ได้ว่าคือค่อยคือแทนตัวเองของของคนลาวนะ
บอกช่วยหน่อยเจ้าช่วยฉันหน่อยเจ้า แกก็ลืมตาขึ้นมา
เห็นผู้หญิง ยืนอยู่ปลาย ปลายตีนนะฮะ เอ๊ะ
ตาฝาดหรือเปล่า พอเขายี่ตามาหายแล้วผู้หญิงคนนั้น
ก็ผ่านไปคืนแรก มาคืนที่สองวันที่สองแกบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ดริ้งหนักมากเลยกับลูกค้า มาก็เดินตุ๊ปัดตุ๊เป๋เลย
เข้าห้องมา พอมานอนเสร็จปั๊บ มาอีกสเต็ปเดิมเลย
ส่งเสียงซาวมาก่อนเลย แล้วก็ มาโผล่อีกปลายเตียง
แล้วก็บอกว่าช่วยช่วยช่วยฉันหน่อยเจ้าแต่คราวนี้นี่มาชัดมากว่า
เป็นเขาเรียกว่าผู้หญิงสมัยก่อนที่แต่งตัวแบบชาวลาว

พอเห็นปั๊บเอาผู้หญิงนี่ เห็น จังหวะที่กำลังจะลุกขึ้นไป
ถามโดยส่วนตัวเนี่ยเขาเล่าผมว่าเขาเป็นคนไม่กลัวผี ครับ
กำลังจะลุกขึ้นไปถามสิว่าผู้หญิงคนนั้นวูบหายเข้าไปตรง
อ่าเขาเรียกว่าผนังตรงหัวนอนเขา ฟุ๊บหายเข้าไปเลย ฮะ
เขาก็มองตามไปอ้าว หายไปอ้าวลุกสิคนนี้ก็ งานเข้าสิฮะ
ยังไงล่ะเปิดไฟมันมีอะไรก็ไปดู ผนังหลังหัวเตียง
ปรากฏว่าเขาไปเคาะดูมันเป็น partition ไม้ครับกั้นอยู่ มันไม่ได้ตันไม่ได้นะเอ้ามันเป็น เออ อา
โปร่งข้างในมันเหมือนกับ อ่า มันกลวงข้าง ในเขาก็เลยเอามันกลวงๆเห รอเออ
ตัวซากุไรเนี่ยไปแงะดู พอไปแงะดูเสร็จปั๊บ เอ้า เขาเจอพระอบ
มันเชื่อเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายพระอบแต่ว่าใหญ่กว่า ครับ
นะครับทาชาติลงรักเอาไว้ เขาก็เลยเปิดดูข้างใน เดี๋ยวนะเขาไป
งัดกำแพงโรงแรมเลยเหรอฮะ มันมันน่าจะเป็นช่องที่สามารถเปิดได้
คงไม่ถึงขนาดจะไปพังอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นเหมือน
Partition แบบอันนี้อันนี้ผนังจริงที่เป็นผนังปูน
หรือเป็นอะไรแล้วก็น่าจะมีผนังไม้ซ้อนอยู่นะครับ
แล้วไอ้ของชิ้นเนี้ยมันอยู่ระหว่างผนังผนังเอ่ออ่า
ตัวอาคารจริงกับผนังผนังไม้ที่เอาไว้โชว์หลอกอะไรก็ตามแต่
เขาก็ไปก็ไปเจอไอ้ตัวพระอบตัวนี้มา ซึ่งอ่า
ผมลืมเล่าไปข้ามไปนิดหนึ่งคือวันที่สองก่อนที่จะไปดิ้งกับลูกค้าเนี่ย
ลูกค้าพาไปทัวร์ก่อนไหว้พระผมไม่รู้ว่าประเทศลาวมันไหว้เก้าวัดเหมือนประเทศไทยหรือเปล่า
ปรากฏว่า พระเห็นคุณเปิ้ลเข้ามาเนี่ยบอกว่าเอ้โยมมีคนตามมานะ อืม
เขาก็บอกว่าใครอะคะพระก็ไม่ยอมตอบ อันนี้คือก่อนที่เจ็ดดริ้งแล้วก็มาคืนที่สองนะครับ
ที่เล่าข้ามไป พอไปเจอพระอบเนี้ยเสร็จมาวันที่สามรุ่งเช้ามาคุณเปิ้ลก็เอาพระอบเนี่ย
ไปให้พระองค์นั้นดูว่าเนี่ยฉันไปเจอตัวนี้มาพระอบตัวนี้มา
พระคนนั้นก็บอกว่าอ๋อก็นี่แหละคนที่เขาตามโยม แต่อาตมาพูดหมดไม่ได้ อืม อื
น่าจะเป็นความลับฟ้าดินมั้งฮะเขาก็เลยไม่พูดก็ไม่รู้ แล้วเขาก็เอาไปทำพิธี
ลอยอังคารบังสกุลอะไรไปเสร็จ นั่นคือเป็นเรื่องของคุณเปิ้ลที่ประเทศลาว
แสดงว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ติดอยู่ในนี้นานแล้ว ถูกต้อง
แล้วก็เชื่อว่าพอเปิดเป็นโรงแรมอาจจะมีแขกคนอื่นเคยมาพักเขาเนี่ยน่าจะติดต่อสื่อสารกับหลายคน
แต่ไม่เป็นผลแต่พอมาเจอพี่เปิ้ล เหมือนไปจูนติดกับเขาไปเห็นเขา
น่าจะคลื่นเดียวกัน เออน่าจะคือเป็นจูนไปเจอคลื่นเดียวกัน ก็เลยเหมือนกับปลดปล่อยเขาออกมาได้ ครับ
สามารถไปช่วยเขาได้ เออนะครับก็เลยไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ไม่รู้ครับแต่น่าจะเป็นเจ้านาย เมื่อสมัยก่อน ครับ
ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในในโรงแรมแห่งนี้ที่เคยเคยเป็น
ที่ประเทศลาว นะครับแล้วผมก็ถามต่อว่าแล้วแล้วประเทศที่สองครับ
ประเทศอะไรเขาก็บอกว่าเขาเคยไปพม่า
บอกว่าเป็นเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ

แล้วก็ไปพักที่โรงแรมโรงแรมโรงแรมหนึ่งของพม่า
เขาเรียกว่าอธิบายลักษณะในห้องนะครับ ครับ
ซึ่งเป็นตู้โบราณ อืมเป็นตู้
ไม่ใช่เป็นตู้ไม้อัดเราจะเป็นตู้โบราณ
วันนั้นคุณเปิ้ลบอกว่าเข้าไปก็เอาเสื้อผ้าเตรียมไว้ที่จะเก็บเข้าไปในตู้

ปรากฏว่าพอนอนไปตู้มัน สั่นโยกบูอย่างนี้เลย
แกก็เข้าใจว่าเป็นหนูหรือเป็นแมว
ตอนนั้นคิดอย่างนั้นแกคิดอย่างนั้นแกบอกแกก็เปิดเข้าไปดูเลย
ด้วยความที่ไม่กลัวเอ้า ไม่มีอะไรในตู้

ตอนนั้นมันด้วยความเหนื่อยครับตื่นขึ้นมาก็ยังงุ้งงิ้งกงกงเหมือนที่พี่แจ๊คชอบพูดอะเนาะ
มันเป็นอะไรทำไมมันมันถึงอย่างนั้น

พอคืนที่สอง เขาก็นอนอีกเหมือนเดิม
จังหวะที่เขา เขาเรียกว่าอะไรทำธุระเสร็จตอนช่วงช่วงเย็นนะครับ
เข้ามาในห้อง

นกฮูก นกฮูกจริงๆเหรอ? ใช่

มันเป็นนกฮูกอยู่หลังบนตู้ อ่า
นั่งตาแดงอยู่ตัวก็น่าจะประมาณอย่างนี้ครับ
เขาก็เอ๊ะ ใครมาวางประดับไว้ตรงนี้
เป็นของของตกแต่งของโรงแรมมาวางเพิ่มเอาไว้หรือเปล่า

พัก ตู้มันฟูอีก
ปุ๊บวีคราวนี้แกก็ลุกขึ้นมาแล้ว

แต่พอแกไปเปิดตู้อีกก็ไม่มีอีก อ่า

การสั่นมันไม่ได้สั่นง่ายแน่

ไม้มันลักษณะหนาประมาณนี้เลย

เหตุปกติแล้วแหละ น่า ครับ
น่าจะมีอะไรทำให้แก

เช้ามาก็เลยไปถามไกด์

สองคืนแล้ว ตู้นี่

ว่าไม้ที่มาทำโรงเกี่ยวกับพวกพิธีกรรมเล่นของหรือเปล่า
อันนี้ที่ไก๊เขาพูดนะครับ

สองก็คือว่าโรงพม่าเนี่ยหนาใหญ่

ส่วนมากเวลาเขาใช้แล้วเขาจะไม่ทิ้งเลย

นี่นี่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะ
เป็นเป็นคนในประเทศนั้นเขาว่าอย่างนั้นว่าโรงเนี่ยที่ใช้ใส่ศพใส่อะไรเนี่ย ครับ

ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะไม่เกิดจาก
ตรงนี้ก็ข้อที่หนึ่งก็ข้อที่สอง
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง เรื่องแปลก
เรื่องหลอนๆของคนใกล้ตัวที่ได้เล่า
ที่บอกว่าไม่ได้เจอผีโบ๊ะบะโบ๊ะบะย้อนกลับไปที่สิงคโปร์ก่อน
สิงคโปร์เนี่ยถ้าเป็นคนไทยเรา

จะบอกว่าโอ้โหประเทศเขาเทคโนโลยีเจริญ

แต่ถ้าเรามองเจาะลึกเข้าไปภายในของเขาจริง
เขามีความเชื่อเรื่องผีแบบสุดมากนะครับ
ทุกปีสิงคโปร์เนี่ยจะมีเดือนเลี้ยงผี
เดือนตลอดหนึ่งเดือนเนี่ยเขาจะมีการเอาของเครื่องเส้น
มีการเผาให้กับบรรพบุรุษดวงวิญญาณ

ให้ออกมารับเครื่องเส้นของเขา
แล้วก็เขาว่ากันว่าเป็นเดือนผีดุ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

ผลสุดท้ายเอาทหารมา

เพราะว่าพม่าปกครองโดยทหาร
เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงวิญญาณอาจจะฝังใจตรงนี้อยู่

พอเจอทหารแล้วก็ยังกลัวอยู่เหมือนเดิม
ถ้าเป็นไปได้ผมก็เออนี่แปลกนะ เออนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นการเปิดโลกกระทัดกันแล้วกันนะครับ
ว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียว
บ้านเราบ้านเดียวที่เชื่อเรื่องผีนะฮะ
ผมเคยคุยกับคนหลายที่
ญี่ปุ่นประเทศเจริญมาก

ญี่ปุ่นมองคนไทยว่าคนไทยไม่เชื่อเรื่องผี
คนไทยเป็นเมืองที่แบบว่าไม่เชื่อเรื่องผีเลย

เรามองญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นไม่น่าจะเชื่อเรื่องผีเท่าไหร่
ดูมันดูมันเหมือนคนไม่มีศาสนาอย่างนั้นนะ
สุดโต่งมีมีศาสนาญี่ปุ่นมีศาสนา

เขาจะมีนิกายนู่นนิกายนี่อะไรอย่างนี้ครับ
แต่เขาเชื่อเรื่องจิตวิญญาณเรื่องผีมาก
เพราะฉะนั้นเรื่องลี้ลับเรื่องผี

เราถึงมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะครับว่า
เป็นผีที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราอยู่ใน ละแวก เดียวกัน ผีข้ามประเทศนะฮะนี่คือสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ ใกล้ๆเรา ครับ
และเราจะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่นะครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะฮะวันศุกร์เรามาล้อมวงในการฟังประสบการณ์
เต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีนักเล่าท่านไหน
มาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแต่ก่อนที่จะจากกันไป

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาเล่าประสบการณ์

ติดต่อมาที่อีเมลของรายการขึ้นอยู่ด้านล่างครับ
แล้วเราคงมีโอกาสได้เจอกันครับ

ส่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอนนอนหลับ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน